มากันที่คุณแม่คนสวยอย่างเป้ยปานวาดนะคะ

อัปเดตชีวิตครอบครัวพร้อมกับเผยด้วยว่า
เตรียมมีทายาทคนที่สองแล้วด้วยค่ะ
คนแรกนี่คือเหอะมากไปแล้ว

คุณเป้ยแฟนคลับลูกเนี่ยเยอะมากจริงค่ะ
ดูท่าน้องโปรดโอ้น่ารัก

จูงมือกันออกงานรับทรัพย์อย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะ
สำหรับครอบครัวของนักแสดงสาวเป้ยปานวาดค่ะ
มาพร้อมกับสามีคุณป๊อปนิธิแล้วก็ลูกชายอย่างน้องโปรดนะคะ
งานนี้คุณแม่เป้ยอัปเดตถึงพัฒนาการของทายาทตัวน้อยว่า
น้องโปรดเริ่มมีความสนใจในสิ่งแวดล้อมธรรมชาติมาก
ส่วนเรื่องงานในวงการคุณแม่ยังสาวบอกว่า
อยากให้น้องโฟกัสที่เรื่องของการเรียนก่อน

ทั้งนี้นักแสดงสาวยังเผยถึงความสัมพันธ์กับครอบครัวของคุณหนิงปณิตาว่า
ก็ยังสนิทสนมกันดีมีการสลับกันเลี้ยงลูกบ้าง
จึงทำให้น้องโปรดกับน้องนิรินเนี่ยสนิทสนมกันค่ะ
เราก็เต็มที่เนาะถ้าเกิดถ้าเกิดเขาถนัดหรือว่าชอบทางไหน
แล้วก็อยากให้แต่ช่วงนี้บ้านอ่อนนิดนึง

เราก็จะคอยดูแล้วก็ดูวิวัฒนาการ

ถือว่าเป็นการแบบว่าให้เขาดู พัฒนาการของมันแบบว่า
จากหนอนกลายเป็นแบบว่าผีทรงผีเสื้ออะไรอย่างนี้

ช่วงนี้คือไม่ไม่กลัวเลยจับทุกอย่าง

กิ้งก่าจับหมดทุกอย่างกิ้งกือ

ถ้าเกิดว่างก็มาเจอกันเหมือนเดิมอะค่ะ
น้องโปรดกำลังอยู่ในวัยแบบว่าโซนอยากรู้อยากลอง
ก็เรียนรู้เรื่องของธรรมชาติ

จากนี้ค่ะสามีของนักแสดงสาว

เตรียมมีของเซอร์ไพรส์เนื่องในวันวาเลนไทย

ซึ่งคงต้องรอลุ้นกันว่าของที่ให้เนี่ยจะเป็นอะไร
แล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสวีทกันที่ไหน
ก่อนที่คุณเป้ยจะแย้มเรื่องทายาทคนที่สอง
ว่าตอนนี้ทั้งคู่ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ
ไม่มีควบคุมอะไรทั้งสิ้นค่ะ
ปกติก็จะมีให้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ

เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันว่าปีนี้จะเป็นอะไรเนาะ

แต่ก็พอไปทีไรก็คิดถึงลูกกัน

แต่ว่ายังไม่มาเท่านั้นเองเราเอาตามธรรมชาติอะค่ะ
ผ่านไปกี่ปีครอบครัวนี้ก็ยังหวานอยู่นะคะ

อยากมีเบบีอีกคนมาเป็นเพื่อนเล่นให้กับน้องโปรดแล้ว

น้องโปรดมาขายเองด้วยที่สยามภารกร

กินเองก็อร่อยคนเดียวไงคะคุณ